คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่ง
ฉันไม่แน่ใจว่าการแถลงของตำรวจในวันนี้
จะสรุปปิดคดีด้วยคลิปนี้หรือเปล่า

ตำรวจค่อนข้างจะมั่นใจว่านี่คือจุดตกน้ำของคุณแตงโม
เพราะอะไรคะดูนะคะเห็นไหมคะ
สปีดโบ๊ทสวนไปนะคะ
หันหัวเรือไปทางสะพานพระรามแปดนะคะ
ดูเวลาไปด้วยนะฮะยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะ

ตำรวจมั่นใจว่าตรงนี้คือจุดตกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือถามจริงเถอะคุณผู้ชมเองตำรวจเอง
เห็นจังหวะที่คุณแตงโมตกจากเรือเลยไหมจากคลิปนี้
ไม่เห็นถูกไหมคะมันมืดมันตอบคำถามไม่ได้ชัดเจนจะขนาดนั้นหรอกค่ะ
ที่เป็นตัวสะท้อนได้ว่านี่คือจุดตกเพราะอะไรคะ
วนกลับมา วนกลับมาถูกต้องดอม
คุณผู้ชมดูเวลาไปด้วยก็ได้นะคะหน้าจอ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ทุ่มสามสิบห้าและจังหวะที่วนเรือกลับมานะคะ

เรือบรรทุกเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยยังไม่หลุดจากขอบจอนะ

ใช่นะคะทีนี้คุณผู้ชมนี่คือกล้องวงจรปิดจากกรฟภ.
มันไปสอดรับกับกล้องที่ติดในตัวเรือบรรทุก

คุณผู้ชมดูนะคะเวลามันสอดรับกันเลยนะคะ
เมื่อสักครู่เห็นภาพมุมกว้างถูกไหม ครับ
อันนี้เป็นกล้องส่วนหน้าของเรือบรรทุก
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีเห็นไหมคะจังหวะสวนกันเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวนี่นี่สวดอีกคลิปหนึ่ง
เป็นเป็นกล้องกล้องวงจรปิดส่วนท้ายของเรือบรรทุกเห็นไหมคะ
แล้วเดี๋ยวจะเวลาผ่านไป ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่ ก็เปลี่ยนเป็น สามสิบห้า
นี่แหละค่ะคือเห็นพฤติกรรมของเรือสปีดโบ๊ทลำนี้
มันไปสอดคล้องกับคำให้การของแก๊งสปีดโบ๊ท
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าอ่านี่หรือเปล่าที่จะเป็นจุดตกแน่ นะคะ อืม
ถามจริงเหอะเห็นจังหวะที่ตกเลยไหม
ไม่ชัดนะฮะ เออ ถ้าใครเห็นก็ต้องตาดีมากๆอะ ไม่ชัด ไม่ชัด
ค่ะแต่แต่ขอขอกล้องวงจรปิดจากกฟผมุมสูงอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ

ทีนี้เนี่ยค่ะคลิปแรกคุณผู้ชมดูนะคะวงกลมสีแดง
เนี่ยท้ายเรือค่ะพอไปซูมนะ
มีคนเห็นบอกว่าเห็นจังหวะที่ตกจากเรือจริงนะพี่เบิร์
เห็นเหมือนผิวน้ำมันกระเด็นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่เห็นคล้ายกับที่พี่เต้เห็นที่คลิปกล้องวงจรปิดที่ที่ท่าเรือเทเวศ

นี่เดี๋ยวเห็นจังหวะอันนี้นี่เห็นไหมคะท้ายเรือ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ
นิดเดียวจริง นิดเดียวจริงมันเป็นเสี้ยววินาที
ซึ่งมันก็คล้ายกับคลิปที่พี่เต้ไปเอามาจากท่าเรือเทเวศ
แล้วครั้งนั้นก็มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันคือการตกกระทบของแสง
บางคนก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนกันเป็นการตกกระทบของแสง
แต่ว่าสิ่งที่มันบ่งชี้ได้ว่านี่คือจุดตกหรือเปล่า

ไม่อะอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยเป็นผู้ชาย

หัวทิ่มเพราะมันต้องหันหน้าออกหัวทิ่มแน่
ค่ะคือมันก็ไปหักล้างข้อสงสัยที่ว่าคุณแตงโมจะฉี่ท้ายเรือจริงเหรอ

ทีนี้ไอ้คลิปนี้มันก็ตอบคำถามไม่ได้หรอกค่ะ
สังคมคลางแคลงใจว่า คุณแตงโมฉี่ท้ายเรือ
เพราะมันไม่เห็นพฤติกรรมอะไรบนเรือเลยถูกไหมคะ
มันก็ยังคาใจอยู่ดีนั่นแหละแต่นี่นี่อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม
กล้องตัวนี้เป็นบริเวณลานจอดฮอของการไฟฟ้าบางกลวยนะคะ
เห็นไหมครับเวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้านาที
เป็นจังหวะที่สปีดโบ๊ทมาจากซ้ายของมุมจอ
วกกลับมาส่วนขวามือของจอเนี่ยคือเป็นเรือบรรทุกทรายนะคะ
วกกลับมาตรงนั้นแล้วดอมพี่เบิร์ตรู้ไหมคะ
วนตรงนั้นเนี่ยนับไปนับมาคนที่เห็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุบอกว่าสิบแปดรอบ
รอบแสดงว่าเขาต้องรู้แล้วล่ะว่ามีอะไรตกจากเรือ
ถูกค่ะ คุณผู้ชมทีนี้สังเกตนะคะว่าคลิปจากกฟผสองคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
มันมีช่วงหนึ่งเวลาที่หายไปสักประมาณสามนาที
นี่แหละค่ะสามนาทีตรงนี้คาดว่าเป็นจุดที่สปีดโบ๊ทวกกลับมา
มาหาร่างของคุณแตงโมนะคะมันไปสอดคล้องสอดรับกันหรือเปล่า
กับกล้องวงจรปิดที่ประตูระบายน้ำใกล้วัดลุ่มคงคาราม
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะคะนี่ค่ะ
บันทึกภาพเหตุการณ์เวลาสี่ทุ่มสามสิบสามนาทีนะคะ
แต่ว่าในนินนี้คือมันอาจจะเร็วไปนะคะ
เร็วกว่าเวลาจริงสามนาทีแปลว่าจริงแล้วเนี่ย
คลิปนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะ ถามว่าสำคัญตรงไหนอะ
คุณผู้ชมสังเกตนะคะเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเนี่ย
จากถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปดกำลังมุ่งหน้าไปสะพานพระรามเจ็ด
นี่ค่ะ มันสอดคล้องกันหมดไหม นะคะ

นี่ค่ะ จังหวะนี้แหละ
ที่บอกว่าเป็นจังหวะที่คุณแตงโมตกน้ำ
อย่าลืมนะครับว่าถ้าดูเวลาที่เราโชว์บนจอเนี่ย
มันจะเขียนว่าสี่ทุ่มสามสิบสามนาที
แต่เวลาจริงคือสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ
ทุ่มครึ่งน่าจะเป็นเวลาที่ตำรวจก็
น่าจะเชื่อแล้วล่ะว่าเป็นเวลาที่คุณแตงโมตกน้ำ
เพราะก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
ท่านพูดค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า

ทีนี้คุณผู้ชมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
บอกว่าพอเลยท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คล้ายกับกระชากหรือเร่งเครื่องอย่างกระทันหันค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณแตงโมอยู่ตรงไหนคะ
คุณแตงโมอยู่ที่ด้านซ้ายของเรือ

สุดท้ายเธอก็พลัดตกลงไปในน้ำนะคะ
ถ้าสังเกตดีดีเนี่ยจากในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย

มีสิ่งของตกกระทบพื้นน้ำกระจายเป็นวงกว้างหรือเปล่า

จากตาแตกแล้วภาพแตกด้วยนะคะ
ทีนี้แล้วถามว่าไอ้ตรงนี้มันไปสอดรับกับอะไรอีก

สถานที่เวลาและพฤติกรรมของคนขับเรือ

ทางเจ้าหน้าที่ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีวิเคราะห์แล้วนะคะ

แล้วก็จะถอดภาพกล้องวงจรปิดต่าง
ที่ก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญเขาลงไปกับตำรวจ
คือมันแม่นยำมากถึงขนาดที่ว่ามันอัปเดตทุกหนึ่งวินาทีอะค่ะ
อัปเดตทุก๑วินาทีแล้วใช้ดาวเทียมสิบสองจุดคือยิงลงมา
แต่มากกว่าสิ่งนั้นคือกระบวนการได้มามันถูกต้องและชอบทำไหม
มันแม่นยำแม่นยำแม่นยำอยู่แล้วแต่ว่าคือมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า

ที่เรานำเสนอคลิปไปเนี่ยครับพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะผมเชื่อว่าประชาชนที่ดูแล้ว
เลยภาพไม่ค่อยชัดเลยอะ ดูแล้วมันอาจจะไม่เคลียร์เท่าไหร่ ใช่
ไม่ได้ตอบข้อสงสัยมากนัก แต่อย่างน้อยก็ได้คำอธิบายมา ครับ